นึกว่าจะกลายเป็นพ่อครัวคนใหม่ไปแล้วนะคะสำหรับพี่แสนนากา
นักร้องลูกทุ่งเพื่อชีวิตคนดังคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าพักหลังเนี่ยเราจะเห็นแกไลฟ์สดทำเอาหงอาหารมากมายล่ะค่ะ
แต่ว่าล่าสุดไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าพี่แสงเนี่ยกลับมาแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ก็เลยกำลังมีผลงานเพลงนะคะหยิบเพลงเอามาคอฟเวอร์นะคะ
แฟนเพลงก็สามารถติดตามได้ค่ะแต่ที่พี่แสนนากา
แกชอบทำครัวโอ้โหเมนูเมนูเด็ดมากมายเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกต่างเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว

แล้วแกทำน่ากินมากซอยจงซอยจัว
คือแกชอบเข้าครัวอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่งค่ะ
ชอบทำอะไรหลายอย่างแล้วเวลาแกกินมันเป็นตะแซ่บหลาย
แล้วคุณผู้ชมดูสิซอยชูกินกับวาซาบิเมื่อกี้
แกงเข็ดนี่ก็โอ้โหนัมเบอร์วันดิฉันดูแล้วแบบ

ใช่มันเป็นสูตรใหม่ไงมันตัดกัน
ก็เลยต้องถามว่าเอาพี่พี่แสนเนี่ย
ไม่คิดที่จะไปเปิดร้านจริงจังบ้างหรือเปล่านะคะ
บอกโอ้โหพี่ทำอย่างนั้นแหละ
กลัวไม่มีเวลาดูแลลูกค้าฟังเสียงหน่อยค่ะ กิจกรรมอยู่บ้านทำเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ครอบครัวผมทำชอบทำอาหารทำ พริกแกงทำอะไรขายให้พี่น้องเราครับก็ส่งไป ทั่วประเทศครับใครอยากสั่งก็ส่งออนไลน์ให้พี่
ของเราได้ทานครับของอร่อยครับ
ได้อะไรที่อยากจะช่วยพี่น้องเราได้ขาย
ก็เอามาขายให้น้องครับให้น้อง

ส่งมาพี่แสนก็ส่งให้ให้คนที่เขาสั่งมาครับผม
แต่จะทำอาหารเก่งแล้วนะคะอีกหนึ่งสิ่งเลย

ชอบเตะฟุตบอล เนี่ยชวนเพื่อนพ้องมาเตะฟุตบอลกัน นี่

ใช่ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นด้วยค่ะ
ทำให้เรามีความสุขนะคะแล้วก็ได้บุญด้วย
สายบุญขนาดนี้นะคะกระซิบถามเลยนิดนึง
พี่แสนมีของดีอะไรค่ะพี่แสนบอกว่านับถือพระ

อ๋อผ้าสิ้นคือผ้าถุงเนี่ยแหละค่ะผ้าสิ้นแบบเป็นภาษาอีสานไง
พกติดตัวไปตลอดเดี๋ยวคนอีสานเขาเชื่อว่าเหมือนแบบบุญคุณพ่อแม่

ทั้งการเดินทางทำงานทุกอย่างมันจะได้รุ่งโรดรุ่งเรืองแล้วก็หมาน
จนการงานมันเห็งปังไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ส่วนมากผมจะ ศรัทธาพระอรหันต์ครับ
ผมจะมีโทษนะครับผมจะมีสิ้นแม่อยู่ในคอตลอดผม
อ๋อนับถือพระในบ้าน ครับ

แล้วก็มีหลวงพ่อที่นับถือกับหลวงพ่อพฤกษ์ที่ผมไปบวชปฏิบัติธรรมอยู่ที่สวนพฤกษ์ชลบุรีครับ
แล้วแต่ความเชื่อของคนแต่ว่าผมก็เชื่อใน บุญคุณของพ่อกับแม่นะครับ
ที่ให้เราได้มาเติบโตมาอยู่ในแบบนี้
ส่วนตัวก็เชื่อนะพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่พกพาส

พกนะคะเวลาแบบมีปัญหาอะไรก็เอามาเลยนะคะ

ปกติไว้ในกระเป๋าสตางค์แต่ว่าถ้าเครียดมากก็เอามาพกไว้

ตอนเด็กเคยเป็นแบบทำเป็นผูกข้อมือนะ